นะที่บอกว่าเอาเด็กมาอยู่ในสภาพความเป็นอยู่ที่สกปรก
โสโครกเคยมีข่าวแบบนี้มาก่อนหรือเปล่าครับ ท่านเป็นถึงระดับ

ผอมีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะสิ่งที่ท่านควรที่จะให้เด็กเนี่ย
สำหรับผมนะผมคิดว่ามันควรจะเป็นเรื่องของความเป็นธรรม
ความยุติธรรมก่อนนะครับถ้าคนถูกรังแกท่านบอกว่าเป็นเรื่องของเด็กเนี่ย
ผมว่าท่านควรอยู่ที่บ้าน ท่านไม่ควรมาเป็นครู นะครับแค่
แค่ความเป็นธรรมเนี่ยท่านยังให้ไม่ได้ท่านจะมองว่าให้แต่ความรู้ให้เรื่องการศึกษา
แล้วก็ปัดภาระออกจากตัวท่านเนี่ย ผมว่าท่านควรอยู่บ้าน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับวันนี้ มีคุณแม่ของเด็กชายวัยสิบสามปีคนหนึ่ง
ต้องการมาร้องขอความเป็นธรรม
ขอความยุติธรรมให้กับลูกชายกับสิ่งต่างที่มันเกิดขึ้น
ผมเชื่อว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่ เป็นญาติพี่น้อง
ถ้าเห็นลูกหลานเราเป็นอย่างนี้เนี่ย ทนไม่ได้ใจสลายแน่นอน
คุณแม่ไปหาคุณกันจอมพลังวันนี้คุณกันจอมพลัง
เพิ่งพาไปตามเรื่องตามความคืบหน้าที่สภ.องครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับ
น้องที่ถูกกระทำเป็นนักกีฬา เรียนอยู่ที่โรงเรียนกีฬา
จังหวัดนครนายกเข้าชั้นมหนึ่งอายุสิบสามปี
เข้าไปโดนเลยฮะเจอดีเลยฮะโดนแก๊งรุ่นพี่
อยู่มสี่อยู่มหก เหมือนกับพอมีเด็กใหม่เข้ามาก็จิ้มเลยว่า
เอาคนนี้แหละ เอามาเป็นเบ๊รับใช้เป็นธาตุคอยรับใช้
ทำนู่นทำนี่ทำนั่นให้ใช้ซื้อของถ้าไม่ทำให้ก็รังแก่
จับขังห้องน้ำจับขังห้องนะข่มขู่ทำร้ายจับแก้ผ้า
ถ่ายคลิปเพื่อแบล็คเมล คลิปที่ที่เห็นเนี่ยคือคุณแม่เขาไม่เห็นตอนที่ลูกชาย
ยอมบอกนะฮะ ต้องขออนุญาตเบลอเยอะๆเลยเป็นภาพของก้นน้องของอวัยวะเพศน้อง
เด็กที่ถ่ายก็หัวลงหัวเราะเนี่ยมีภาพแชทที่ส่งมาขู่
มีเสียงที่ส่งมาขู่ เรื่องราวต่างเนี่ย
มันเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่พฤษภาคมปีหกห้าที่เด็กเข้าเรียน
จนเด็กปิดเทอมเมื่อช่วงมีนาคมที่ผ่านมาสิบเก้ามีนาคม
แม่เข้าไปรับลูกเนี่ยกลับบ้านช่วงปิดเทอม เห็นอาการผิดปกติหนักมาก
พาไปหาหมอ หมอตรวจร่างกาย ก็ยังไม่พบสาเหตุอะไรว่า
ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ อาการหวาดกลัวต่างของเด็ก
จนสุดท้ายน้องยอมบอกแม่ แล้วแม่ก็มาเห็นเนี่ยฮะ
คลิปพวกนี้เวลาถูกขังในห้องน้ำโอ้อะไรมันสกปรกขนาดนี้
แม่ไปตามเรื่องที่โรงเรียน ตามที่คุณแม่บอกนะคุณแม่ยืนยันว่า
ผอโรงเรียนบอกว่ามันเป็นเรื่องของเด็ก
จะให้ดูแลให้ทั่วถึงยังไง เด็กตั้งเป็นสิบเป็นร้อย ทนไม่ไหวรับไม่ไหว
ทนไม่ได้อยู่ไม่ได้ก็ให้ลาออกไปเอาตกลงมันยังไงอะ เด็กที่ถูกกระทำต้องออกเหรอ แล้วเด็ก
ที่ไปทำเขาอะ ท่านผู้ชมครับวันนี้ในรายการเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
คุณแม่ ของน้องเอก็แล้วกันนะเด็กชายวัยสิบสามปี
อยู่กับผมที่รายการและแน่นอนคุณกันจอมพลังที่เข้ามาช่วยเหลือ

และอีกท่านหนึ่งนะฮะทนายโรธนะครับทนายอังสวีอนุวัฒน์รุจิกรนะครับ
ซึ่งเป็นอนุกรรมการสภาธนายความจังหวัดนครปฐมจะได้พูดคุยกัน
สวัสดีทั้งสามท่านครับสวัสดีครับ สวัสดี ครับพี่อุ๋ยครับส วัสดีครับ สวัสดีค่ะ
คุณแม่นะฮะ คุณกันจอมพลัง รู้จักกันอยู่แล้ว ค่ะ ครับ
ทนายโรสนะครับเดี๋ยวคงได้ถามเรื่องคดีกัน คุณกัน ครับ ครับพี่
คุณแม่บอก ไปหาโรงเรียนไปหาผอผอ บอกปัดความรับผิดชอบ
อย่างนั้นอย่างนี้คือถ้าฟังจากที่คุณแม่คุณแม่ยืนยันว่าผอบอกว่าอย่างนั้นจริง
แล้วพอเห็นคลิปอะไรของคุณกันเห็นคลิปแล้วคุณกัน เป็นยังไงอะ โอ้โหมันหดหู่มาก
พี่อุ๋ยมันเป็นคลิปที่ที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นกับเด็กคนนึงเลยอะ
แม่เล่าให้ผมฟังเล่าให้ผมฟังว่าน้องจากเด็กที่ร่าเริงนะครับ
กลายเป็นเด็กที่เงียบเก็บตัวนั่งมือสั่นร้องโหยหวน
มาร้องโหยหวนตอนกลางคืนชีวิตเด็กคนนึงที่เคยล่าเริงมันเปลี่ยนไปเลย
พี่อุ๋ย แล้วน้องนี่นะ ไม่ได้โดนทำแค่ครั้งแรกน้องโดนมาสามครั้งแล้ว ครับ
แต่วันนี้มันมีคลิปออกมาให้เห็น ถึงมาได้ช่วยกันได้หลุดพ้นกัน
แต่ที่มันน่าตลกคืออะไรรู้ไหมพี่อุ๋ยอย่างที่แม่เล่าให้ผมฟังบอกว่า
ติดต่อไปหาท่านผอ กลับไม่ได้รับความช่วยเหลืออะไร
มันเป็นเรื่องที่น่าตลกมากเลยนะวันนี้ ทุกคนออกมาช่วยน้องหมด
สื่อมวลชนทุกท่านเนี่ยมาช่วยน้องหมด
เนี่ยกระทรวงยุติธรรมมาพมมาท่านรัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬา
ท่านภูมิกลับมาทุกคนช่วยหมดเลยอะแต่เรื่องกลับเกิดในโรงเรียน
แต่ ต้องตั้งคำถามว่าท่านผอท่านทำอะไรอยู่

ที่เขารู้เรื่องลูกชายแล้วไปหาครั้งแรกเลยเนี่ย
ท่านผอโรงเรียนผมเชื่อว่าท่านกำลังฟังอยู่
ถ้าจริงไม่จริงอย่างไรเดี๋ยวถ้าเราติดต่อไป
ถ้าท่านรับโทรศัพท์ได้คุยกันเนี่ยท่านจะชี้แจงก็ได้นะฮะ

เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ฟังพร้อมกันคุณกันกับทนายรถรอแป๊บหนึ่งนะฮะ

ก่อนอื่นขออนุญาตนะคุณแม่ฟังเสียงเห็นคลิปเห็นแชทอะไรพวกนี้ของลูกชายยัง

คุณแม่ครับเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นหน่อยลูกชายอายุสิบสามปีนะ

อยู่จังหวัดเลยแล้วลูกชายเป็นนักกีฬา
ใช่ค่ะมาสอบเข้าโรงเรียนกีฬานครนายกค่ะ

ฮอกกี้นะก็หวังว่าลูกจะได้เติบโตทางด้านกีฬา

แน่นอนคนเอาลูกเข้าโรงเรียนกีฬาเด็กอยากเรียนโรงเรียนกีฬา
ใช่ค่ะอยากให้น้องมีอนาคตอยากให้มีแบบมีความเข้มแข็งอยาก
อยากให้เป็นคนเก่งแบบอยากให้ได้ติดทีมชาติ
หรือไม่ได้ติดทีมชาติก็อยากให้น้องเข้มแข็ง
เรียนรู้ด้วยตัวเองได้อยู่กับตัวเองได้ค่ะ
ครับลูกสอบติดแล้วเข้าไปเรียนที่โรงเรียนกีฬาที่นครนายก

ใช่ไหมฮะที่ผมฟังจากคุณแม่ก็คือพอเข้าไปถึงปุ๊บ
แน่นอนโรงเรียนประจำ เขาก็จัดให้อยู่ตามห้อง ใช่ค่ะ
ตามที่พักต่างต่างห้องหนึ่งให้อยู่สี่คนค่ะสี่คนค่ะ
ช่วงเสาร์อาทิตย์ช่วงแรกแรก คุณแม่ไปรับน้องเอ
เพราะศุกร์เสาร์อาทิตย์บางทีก็ไปรับกลับบ้านได้

ลูกบอกโอ้ย โดนของหาย พัดลมถูกพัง นู่นนี่นั่น

ใช่ไหม โดนแกล้งทุกอย่างค่ะ
โดนแกล้ง วันนั้นน้องเอเขาบอกตอนแรกแรกน้องเอเขาบอก ด้วยค่ะ
เขาอยากไม่อยากไม่อยากเรียนเหรอ?
ใช่ค่ะไม่อยากอยู่ที่โรงเรียนค่ะอ่า
พอดีมีรุ่นพี่เรียนอยู่มหกอยู่แล้วค่ะ
เขาจะจะให้น้องมาอยู่ห้องเดียวกับรุ่นพี่ค่ะ
มีลูกพี่ลูกน้อง ค่ะ ที่อยู่ที่จังหวัดเลย

ปัจจุบันเนี่ยตอนที่น้องเข้าไปตอนมหนึ่งเนี่ยเขาอยู่มหกแล้ว

เขาเลยรับน้องเอเนี่ยมาอยู่ห้องเขา

ในห้องนั้นก็จะมีรุ่นพี่คนนี้ที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกันอยู่มหก

มีน้องเอมาอยู่ด้วย แล้วก็มีเพื่อนร่วมห้องรูเมทอยู่แล้วสองคนเป็นม.

จังหวะที่พี่พี่เขาพาน้องเอมาดูอะ พี่เขาก็ติดทีมชาติ
เขาเลยต้องไปเก็บตัว อืมอ่าเขาเลยไม่ค่อยได้อยู่ห้อง
แม่บอกว่าช่วงนี้ตลอดทั้งปีนะฮะท่านผู้ชมครับ
ตลอดทั้งปีการศึกษาที่อยู่มหนึ่งเนี่ย
รุ่นพี่สองคนนี้ตั้งแต่มสี่อะ ไม่ใช่คนที่อยู่ห้องเดิมแล้วก็ไปแกล้งน้องนะ
ไม่ใช่ค่ะเนี่ยคนใหม่ค่ะ
นี่มาจัดจัดน้องเลยคือจัดเลยว่าอ่ามหนึ่งเพิ่งเข้ามาใช่ไหม มา

ถ้าไม่ยอมใช้ไปซื้อของไม่ไปทำนู่นไม่ทำ ก็ทำหลายสิ่งหลายอย่าง

ที่ลูกเรามาบอกตอนหลังที่เรารู้เรื่องใช่ไหม
ทำร้ายร่างกายตีตีชกต่อย

แล้วไม่ใช่แค่มสี่สองคนที่อยู่ร่วมห้องนะฮะมีอีกคนนึง
ที่อยู่ห้องอื่นใช่ค่ะแล้วอีกคนนึงก็อยู่มสี่เหมือนกัน
กลายเป็นว่ามีมสี่สามคนกับมหกหนึ่งคน ที่มาเอาน้องเอเป็นเบ๊รับใช้
ใช่ค่ะ ถามว่าแม่มารู้เรื่องตอนไหนนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวผมสรุปให้นิดนึงจะได้ไปความคืบหน้ากันต่อ
แล้วผมอยากจะคุยกับท่านผอเหลือเกินด้วยคือปิดเทอม
มีนาคมคุณแม่ปิดเทอมใหญ่
ก็เลยไปรับลูกชายกลับบ้านใช่ค่ะกลับมาอยู่ที่บ้าน
ลูกชายเป็นยังไงแม่ น้องเปลี่ยนไปค่ะ
เปลี่ยนเป็นคนละคนเลยค่ะคือคือไอ้ช่วงตลอดทั้งปี
ศุกร์เสาร์อาทิตย์เราก็ไปรับอยู่บ้างใช่ไหม ใช่ค่ะไม่ได้รับมาตลอดค่ะ
แค่ไปเยี่ยมพาไปกินข้าวข้างนอกค่ะ ไม่เล่าค่ะ ลูกเล่าให้ฟังไหม
แต่อาการก็ยังไม่ได้เห็นว่าผิด เพราะเราไม่ได้อยู่ด้วยกัน ไม่ไม่ชัดขนาดนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ แค่ไปเยี่ยมพอกลับมาอยู่บ้านเป็นยังไงนะ
น้องมือมือลอยแล้วก็ นั่งอยู่มุมห้องแล้วก็ร้องไห้แล้วก็บางทีก็ ร้องไห้แบบอยู่ดีก็เสียงร้องไห้ขึ้นมาเหมือนคางเหมือนเด็กพิเศษเลยค่ะ
แล้วก็ น้องจะชกที่นอนแบบระบายอารมณ์นะคะแล้วก็แม่พูดอะไรน้องเขาจะหงุดหงิดแล้วไม่บอกแม่แล้วจะน้ำตาเขาจะไหลตลอดไปนะคะ
ถามลูกชายไหมว่าเป็นอะไรลูกอะไรอย่างนี้ก็ถามว่าน้องบอยเป็นอะไรลูกน้องเขาก็เงียบน้ำตาไหล
น้องเขาน้ำตาไหลออกมาแม่เห็นสภาพอย่างนั้น แม่ก็ไม่ทำงานแม่ก็อยู่กับน้องตลอด
คุณแม่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะฮะ ลูกคนเดียวก็อยู่กันสองคนนี่แหละ ใช่ค่ะ
ไม่มีมีลูกมีพี่สาวอีกคน มีพี่สาวอีกคนนึงแต่คุณแม่เห็นลูกชายอย่างนี้ก็
ก็สะเทือนใจไม่ไม่กล้าไปทำงานเพราะว่าน้องอาการหนักแบบ
น้องก็ไม่บอกแม่แล้วแม่ก็ บอกมีอะไรลูกมีที่โรงเรียนใครทำร้ายหรือเปล่า
น้องก็เงียบเงียบแล้วคุมโปรงเอาเอาผ้าห่มคุมโปรงแล้วก็นอนแบบ
นอนขดตัวแบบเกรงตัวไปนะคะแม่อัดวีดีโอแต่น้อง น้องก็แบบเหมือนเหมือนกลัวอะไรสักอย่างเลยนะคะ
ได้ได้ถาม รุ่นพี่ที่เป็นลูกพี่ลูกน้องที่ว่าเขา เขาอยู่ที่มหกไหมฮะ
ว่าเอ๊ะเป็นอะไรอะไรยังไงแ ม่ไม่เคยเจอเขาเลยค่ะที่ไปเยี่ยมน้องไม่เคยได้เจอรุ่นพี่เลย
เพราะจังหวะเขาก็ต้องไปเก็บตัวไปอะไรของเขาเขาเลยไม่ได้อยู่ที่โรงเรียนอย่างนี้แล้วใช่ไหม
เพราะว่าที่ที่รุ่นที่แม่ไปหานะครูเขาไม่ให้ไปตึกข้างหลังที่ห้องพักน้อง
เขาจะให้เด็กเดินมาข้างหน้าเลยค่ะไม่ให้ผู้ปกครองไปอยู่ข้างหลัง
ท่านผู้ชมครับทีนี้พอคุณแม่เห็นลูกชายผิดปกติหนักมาก
จากที่ไปรับกลับบ้านตอนสิบเก้ามีนาคม
มีนาคมคุณแม่เลยพาไปหาหมอที่โรงพยาบาล

เขาก็ตรวจอาการอะไรดูว่าเด็กเป็นไข้ไม่สบายมีเชื้อไวรัสอะไรหรือเปล่า
มันก็ไม่เจออะไรผิดปกติมากมายคุณหมอก็เลยแนะนำว่า
ให้ไปหาหมอ ทางจิตเวช จิตเวชค่ะ ใช่ค่ะ
แต่คุณแม่ก็ยังไม่ทันพาไป เพราะว่าก็ต้องทำงงทำงานอะไร ยังค่ะ
พากลับมาบ้านก่อน จนกระทั่งสี่เมษายน ลูกอยู่บ้าน ใช่ค่ะ
วันนั้นน่ะรู้ความจริง มันเกิดอะไรยังไงขึ้นวันนั้น ใช่ค่ะ
น้องเป็นไม่อยากอยู่ที่ที่ห้องพักค่ะน้องจะเป็นกระวนกระวาย
ไม่อยากอยู่ไม่อยากอะไรไม่อยากอยู่ในบ้านใช่ค่ะ
ไม่อยากอยู่ในบ้านน้องแบบเหมือนเหมือนคนจะมารุมทำร้ายเขา
จะมีจิตตกแบบกลัวอะไรสักอย่างนะแม่ก็เลยบอกบอกว่า
เป็นอะไรลูกเขาก็เงียบมันมันเหมือนกับว่าอยู่ในในห้องคนเดียวแล้วมันอาจจะรู้สึกถึงบรรยากาศใน
ในหอพักที่เขาอยู่ที่โรงเรียนอย่างเงี้ใช่ไหมมัน
มันเหมือนกับไม่เอาไม่อยากอยู่อย่างเงี้ใช่ไหม ใช่ค่ะ
น้องก็เลยเอาโทรศัพท์ไว้ไว้ไปเตะบอลก่อนนะเขาว่าอย่างงี้
ขออนุญาตฮะเนื่องจากในรายการคุณแม่เรียกลูกชายน้องเอนะอ่า
อ่าน้องเอเอบอกว่าแม่หนูจะไปเตะบอล อ่า ค่ะ
ก็เลยบอกว่าจะไปได้ไงไม่มีเพื่อนสักคนเขาก็ไม่ได้นี่เขาก็เดินออกไป
เตะบอลมันต้องเตะเป็นทีมนี่ใช่ไหม อยู่ดี เขาไม่มีเพื่อนค่ะ
จะออกจากบ้านบอกจะไปเตะบอล เออ ใช่เขาพูดไปอย่างนั้นนะคะ
พอดีเขาน้องปกติเขาจะถือโทรศัพท์ไว้ตลอดเขาก็เลยทิ้งโทรศัพท์ไว้
แม่เห็นเขาอาการหนักแม่ก็เลยให้พี่สาวเขา เช็คโทรศัพท์น้อง
เพราะว่าเขาจะคุยกันรหัสน้องเขา ใช่ค่ะ ให้พี่เช็คดู
แม่ก็เลยเห็นแม่ก็เลยโอ๊ยไม่น่าล่ะลูกถึงเป็นสภาพแบบนี้
พี่สาวเข้าไปดูในแมสเซจเฟซบุ๊ก ในกล่องข้อความของน้องใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ คุณแม่เห็นเห็นได้ใช่ไหม ได้ยินได้นะ เห็นได้
บังคับเด็กเดี๋ยวขออนุญาตท่านผู้ชมดูตรงแชทหน่อยนะ
อ่าอย่างอันนี้เนี่ย คือน้องส่งข้อความไปหาพี่คนอื่นให้มาช่วยใช่ไหม

คือน้องมาเล่าตอนหลังฮะให้ให้คุณแม่ฟังนะฮะ

ก็คือน้องเนี่ยเวลาที่ไอ้พวกนั้นไม่พอใจเนี่ย
ทำอะไรไม่ถูกใจเขาใช้งานไม่ยอมจะจับขังในห้องน้ำ
จนต้องส่งข้อความไปหาพี่คนอื่นบอกให้มาช่วยหน่อยติดในห้องน้ำ
ประมาณทุ่มนึงเนี่ยค่ะพี่เขาใช้น้องไปเก็บไม้ฮอกกี้ที่เขาเล่นกัน
น้องมาเข้าห้องน้ำอ่า
น้องมาเข้าห้องน้ำที่ห้อง แล้วแบบว่าไม้เขาจะใช้น้องไปหยิบไม้ที่เขาไปฝึกซ้อม
เขาจะเก็บรองเท้าเก็บอะไร เป็นนักกีฬาไปซ้อมฮอกกี้มันไม่ดูแลไม้ของตัวเอง
ใช่ค่ะใช้น้องใช้น้องเอคอยเก็บไม้ให้อะไรน้องน้องปวดท้องเข้าห้องน้ำมันปวดท้องหนัก
อ่า ก็ส่งคลิปข่มขู่มาเร็วอย่างนั้นน้องบอกว่าแป๊บนึงก็ไม่ยอมก็ส่งคลิปเสียงมา
อ้าวเดี๋ยวท่านผู้ชมคุณแม่ฟังเสียงได้ใช่ไหม ท่านผู้ชมลองฟังเสียงหน่อย ฟังได้
เดี๋ยวให้ฟังเสียงหน่อยอันนี้คือ ไม่เด็กไปปวดท้องไปเข้าห้องน้ำอะ ไปถ่ายอะ ใช่ค่ะ
ใช้ว่าต้องไปเก็บไม้ฮอกกี้ให้เขาแล้วก็ไม่เห็นมาสักทีเลยเลยส่งเสียงนี้มา
ใช่ค่ะ อ่าเดี๋ยว
เออนี่น้องก็เป็น เจ็บที่แขนเจ็บที่ขา
นี่น้องเขาเป็นทาสชีวิตพวกคุณเหรอ เออ ทั้งปีอะ
ทั้งปีที่เรียนมหนึ่งอยู่อะ ไม่น่าถามนะพวกท่านมีปัญญาออกแรงเล่นกีฬาเนี่ย
พวกท่านไม่มีปัญญาจะเดินไปเอารองเท้าหรือเก็บไม้ฮอกกี้เหรอครับ
แล้วที่น้องต้องยอมทำเพราะแม่ก็เห็นคลิปแต่คลิปนี้ไม่ต้องดูแล้วนะฮะ
คือคลิปที่ จับน้องถอดกางเกง แล้วถ่ายด้านหน้าถ่ายด้านหลัง
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวขอพักครู่เดียว หลังจากรู้ความจริง
คือพอแม่เห็นคลิปในโทรศัพท์ต่างข้อความต่างแม่ก็เลยไปถามลูกชาย

วันรุ่งขึ้นวันนั้นเลยใช่ไหมแม่โทรหาครูก่อน
ครูที่ดูแลแล้ววันรุ่งขึ้นไปหาผอที่โรงเรียน
ผอบอกว่าอย่างไร พักครู่เดียว
เรื่องราวไม่คืบหน้าจนเขาต้องมาหาคุณกันเนี่ยนะฮะ
พักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับว่าผอเนี่ยบอกคุณแม่ว่ายังไง

ผู้ชมครับคุยกันต่อนะฮะเรื่องราวของเด็กชายวัยสิบสามปี
นักกีฬาของโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครนายก
หลังจากที่คุณแม่รู้เรื่องราวคือสี่เมษายน
เห็นหลักฐานหมดเลยในโทรศัพท์แล้วก็ไปถามลูกชาย
ลูกชายก็เลยยอมเล่าความจริงให้ฟัง
คุณแม่ลูกชายน้องเอที่เล่าให้ฟังเนี่ยตลอดที่อยู่ในโรงเรียนเนี่ย
รุ่นพี่ที่ที่มามาข่มขู่แบล็คเมลแล้วก็เอาน้องมาเป็นคนรับใช้มาเป็นเบ๊เนี่ย

คือเริ่มจากซักผ้าค่ะ
ให้ซักผ้าให้เหรอ ให้ซักให้กี่คน โอ้โหตายแล้ว ซักผ้า สี่สี่คนค่ะ
ไม่ซักเอง ไม่ซักเองค่ะแล้วก็เก็บช้อน
ช้อนไว้กับน้องบอยหมดทุกคนค่ะแล้วก็
หมายถึงว่าเวลาเราไปกินข้าวโรงอาหาร ใช่ค่ะ
ที่โรงเรียนเขาจัดให้เราจะต้องมีช้อน อ่า
พวกนี้ไม่เก็บเอง ใช่ค่ะให้น้องเก็บค่ะ
กินเสร็จก็ให้เก็บ ให้ล้างล้างถาดล้างอะไรให้พี่หมดเลยค่ะอ่า
แล้วก็เวลาน้องเรียนก็ใช้น้องไปหยิบสายชาร์จให้ที่ห้องอืม
น้องพักเที่ยง ก็ใช้น้องไปซักผ้าอืม
แล้วก็อยากไปซื้อน้ำเวลาไหนก็ใช้น้องได้ตลอดเวลาไปนะคะ
ถ้าไม่มาก็โดนตีโดนรุมทำร้ายค่ะ ซื้อน้ำที่ร้านค้าในในโรงเรียน
โรงเรียนค่ะสหกรสหกรตอนเย็นตอนเย็น
ก็ใช้น้องไปซื้อไก่ข้าวเหนียวครูเขาเป็นคนย่างขายค่ะ
โรงเรียนกินนอนค่ะแต่มีครูขายไก่ในโรงเรียนเขาบอก
แต่เวลาหิวก็คือใช้น้องไป ไปซื้อ ถ้าไม่ทำ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็รุ่นพี่ก็รุมทำร้ายน้องค่ะ จับขังในห้องน้ำ ตีบนเตียงมั่ง
ตีด้วยไม้แขวนเสื้อมั่งค่ะ อืม แล้วห้องน้ำก็ยังสกปรกเลยนะ
โอ้โหพี่อุ๋ยผมบอกเลยสภาพห้องน้ำ ขอดูภาพในห้อง
ห้องน้ำขอเปิดห้องน้ำให้ดูหน่อย ภาพภาพอันนี้ก็คือลูกชายถ่ายเอาไว้ใช่ไหม
ไม่ค่ะให้ไปถ่ายค่ะ อ๋อ อ๋อตอนที่ แม่ไปตามเรื่องลูก แม่ไป ถ่ายเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแม่ไปเอาปลั๊ก ไฟค่ะ แล้วไปเห็นสภาพของห้องเนี่ย
นี่เหรอห้องที่ โรงเรียน กีฬา เด็กนักเรียนเนี่ยผมตั้งคำถามเลยนะ
โรงเรียนไม่ให้พ่อแม่ขึ้นไปดูเนี่ยเพราะสภาพความเป็นอยู่เนี่ย
มันโสโครกแบบนี้หรือเปล่านะพี่ ที่ผมดูจากแววตาเนี่ยนะดูเนี่ย
จากภาพเลยเนี่ย สิ่งเดียวที่สะอาดที่สุดในห้องนี้คืออะไรรู้ไหม
พี่อุ๋ย ฝารองชักโครก ดูดิขาวอยู่ที่เดียว อะไรฮะ
นอกนั้นน่ะสกปรกหมดเลยแล้วถามว่าโรงเรียนเนี่ย
ที่พ่อแม่ฝากลูกไปเนี่ยอยู่อาศัยกับเขาอะ
นี่คือสภาพความเป็นอยู่ของเด็ก ที่ไปกินนอนอยู่ที่นั่นเหรอครับ
ผมเชื่อว่าคุณกันมีคำถามเยอะท่านผู้ชมก็มีคำถามเยอะ
นายโรสก็ดูอยู่นะ เดี๋ยวถามกับผอเลยแล้วกัน
เพราะว่าคุณแม่บอกวันรุ่งขึ้นไปหาท่านผอโรงเรียน
พอบอกว่าคุณแม่บอกกับคุณแม่ว่ายังไงนะพอเล่าเรื่องลูกให้ฟังเนี่ย
เอาหลักฐานให้พอดูใช่ไหมคลิปครับ พอบอกว่ายังไงนะฮะ ใช่ค่ะ
บอกว่าบุคลากรของทางโรงเรียนมีน้อยไม่สามารถดูดูแลเด็กทั่วถึงได้แบบนะคะ
เอาแล้วให้ทำยังไงแ ม่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเราก็บอกว่า อยากเราก็อยากให้
แบบเหมือนเบี่ยงเวรไม่รับผิดชอบลูกเราอะนะคะเพราะว่า
แม่ก็ไว้ใจโรงเรียนมากนะคะ คือวันนั้นพอบอกบุคลากรมีน้อย
ดูแลไม่ทั่วถึงหรอก แล้วก็พยายามขอความคืบหน้าอยู่ไหม ใช่ค่ะ
แม่ก็ขออยู่แต่ก็เงียบค่ะ ใช่ค่ะ จนกระทั่งต้องมาหาคุณกัน
แล้ววันนั้นก็ไปที่สพองครักษ์มาก่อนแล้วด้วยใช่ไหม
คุณกันเลยพาไปตามความคืบหน้าทางคดี ที่ที่แม่บอกว่าตอนที่แม่ไปถึง
เขาบอกว่าแจ้งความมาหรือยังพอบอกว่าอย่างเงี้ย
แม่ก็เลยว่าแค่ปรึกษาไปนะได้อ่าเดี๋ยวคุยต่อตอนนี้ฮะ
ท่านผอยุทธพรวงวิชิตนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครนายกนะฮะ
อยู่กับผมในสายทางโทรศัพท์สวัสดีครับผอ.ยุทธพรครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ ครับผม ครับ อ่าท่านผอผมขออย่างแรกก่อนนะฮะ
คุณแม่เขาบอกพอพอน้องน้องมหนึ่งเนี่ยลูกศิษย์ในโรงเรียนของผอฮะ
พอเขาทราบเรื่องแล้วแล้วไปหาท่านผอเมื่อห้าเมษายนผอบอก
บุคลากรของโรงเรียนมีน้อยดูแลไม่ทั่วถึงหรอกอันนี้จริงหรือเปล่าฮะ
วันนั้นบอกกับแม่เขาว่ายังไงบ้างฮะ ไม่ฮะขอขอ
ขอเท้าความนิดเดียวนะครับนะ เชิญฮะ
พอพอหลังหลังจากที่เราเราปิดภาค
ภาคเรียนนะครับนะปิดปิดภาคเรียนเด็กทุกคนก็กลับกลับบ้าน

ว่าผมยังไม่ทราบข้อมูลเลยเพราะว่าตั้งแต่ปิดแน่ผมยังไม่ได้รู้เรื่องตรงนี้ผมขอขออยากให้ได้ได้ข้อมูลก่อนก่อนไหมท่านก็เลยบอกว่างั้นวันที่ห้าที่ห้าก็เลยมามามาพบผม
ได้เชิญเชิญครูเชิญโค้ดนะครับนะ
แล้วก็มามารับฟังแล้วคุณแม่ก็มาเปิดมาเปิดคลิปเปิดอะไรให้ให้ฟัง
ตามตามตามที่ท่านพูดพูดไปนะฮะแจ้งไปพอผมได้ได้รับฟังเสร็จผมผมบอก
ผมผมขอขอเชิญผู้ที่กระทำเนี่ยมามาพบก่อนนะเพราะว่าตอนเนี้ย
ผมผมฟังฟังฟังอยู่ตรงนี้อยู่อยู่ข้างข้างเดียวแต่ผมต้องขอขอคุยกับทางทางทางเด็กด้วยตรงนั้น
จะขอเรียกเด็กสี่คนมาก่อนใช่ใช่เพราะว่าเราเราต้องเรียกเรียกเรียกมาให้ให้
ให้เขายืนยืนยันว่าเขาทำจริงหรือเปล่าเขามีอะไรหรือเปล่าก็ต้องต้องเรียกเรียกมาพูดคุยนะครับผมครับ
คือช่วงนั้นมันเป็นช่วงปิดเทอมเด็กก็เลยกลับบ้านหมดอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับอ่าแล้วยังไงต่อฮะอ่าพอครั้งนี้พอดีมันมันติดช่วงสงการ
ผมก็คุยกับคุณแม่ว่าถ้าผมจะเรียกมาเนี่ยเร็วสุดก็คือวันที่สิบเจ็ด
วันที่สิบเจ็ดถึงจะเป็นวันวันหยุดชดเชยแต่ผมก็ให้โค้ดเนี่ยได้ไปประสานกับผู้ปกครอง

ครับแล้วเช้าวันที่สิบเจ็ดผู้ปกครองก็มาครับมามาก็มามารับฟังแต่ผมผมผมยังไม่ได้แจ้งนะว่า
เด็กทำอะไรผิดนะผู้ปกครองก็มาพอมาเสร็จแล้วผมก็เปิดคลิปให้เขาดู
เปิดหลักฐานหลังดูผู้ปกครองทั้งทั้งสามท่านที่ที่มา
ผมเขาก็ยอมยอมรับผิดว่าลูกเขาเนี่ยทำทำเกินเกินไป
จากสี่เนี่ยคือมาสามนะฮะจากสี่คือมาสามใช่ไหม
คือไม่ตอนนั้นคุณแม่เขาแจ้งแจ้งว่ามีมีอยู่สามคนที่ที่ทำโดยโดยที่มีรูปภาพ
มีอันนี้ผมก็เลยเชิญมาสามคน
ตามหลักฐานในคลิปในในเสียงต่างเนี่ยมีมีสามใช่ไหมแม่
มีสามตามหลักฐานในคลิปคุณผอก็เลยเชิญผู้ปกครองของเด็กเนี่ยมาสามคน
ครับเชิญเชิญมามาสามครับผม
แล้วแล้ววันนั้นเด็กมาด้วยไหมฮะ
เด็กมามามาสองคนฮะอีกอีกคนเพราะว่าเราเราเราไม่ได้แจ้งว่าว่าให้มาพบเรื่องเรื่องเรื่องอะไรเรื่องนี้ครับผม
ได้พออันนั้นคือวันที่สิบเจ็ดเมษายนวันที่ผอเนี่ยเรียกเรียกมา
แต่ทีนี้ไอ้วันแรกที่ห้าเมษายนที่แม่ของน้องที่เขาถูกทำร้ายเนี่ยเขาไปหาผอ.
พอบอกหรือเปล่าว่าไปพูดหรือเปล่าว่าโอ้ยโรงเรียนเนี่ยบุคลากรน้อยดูแลไม่ทั่วถึงหรอกมีไหมฮะมีพูดอย่างนี้ไหม
คือผมผมไม่ได้พูดในลักษณะอย่างนั้นผมเพียงบอกบอกว่าครูครูเราเนี่ยที่ที่อยู่เนี่ยส่วนมากจะเป็นผู้ฝึกสอนที่ที่ดูดูแลเด็กที่ประจำหอเนี่ย
เพราะว่าเด็กที่ถูกกระทำกันแล้วก็กระทำเนี่ยเป็นนักกีฬาประเภทอันเดียวกัน
ก็คือกีฬาฮอกกี้ผมพูดในนักกีฬาฮอกกี้เนี่ยมันมีมีโค้ดมีมีโค้ดคือคือมีผู้ฝึกสอนอยู่อยู่อยู่แค่สองสองสองคนนะครับ
ที่ดูดูแลกีฬาประเภทฮอกกี้ชายนะครับผม
ก็คือบอกว่ามันมีแค่สองคนก็จะให้จะให้ทำยังไงอย่างนี้เหรอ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
ก็บอกว่าก็ถามเด็กนะแต่ก็เพียงแค่ว่าถามเด็กแล้วก็ตามลักษณะของชนิดเล่นเล่นทีมนะครับผม
ก็อาจจะมีกระทบกระทั่งกันมากแต่เด็กก็ไม่ได้ฟ้องว่าลูกกระทำอะไรมากมาย
ผมผมเลยเลยยังยังไม่ทราบตรงนี้ฮะแล้วก็โพสต์บอกว่า
ก็ถามถามเด็กว่าซ้อมเป็นเป็นยังไงก็ถามในความสารทุกข์สู่เด็กในเรื่องของการเป็นอยู่การฝึกซ้อมครับผมครับ อ่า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

ผมก็ถามนิดนึงว่าตอนนี้โรงเรียนของท่านผอเป็นโรงเรียนประจำเนอะ
หมายถึงว่า อยากถามอยากถามท่านผอว่าโรงเรียนเนี่ยเป็นโรงเรียนประจำเนี่ยเหตุเกิดในโรงเรียนแบบเนี้ย
ทางโรงเรียนต้องรับผิดชอบอะไรไหมครับท่านผอ.
คือหนึ่งนะครับเราเราพูดคุยกับผู้ปกครองแล้วว่า
เราก็เอาเอกสารทั้งหมดมามา มายืนยืนยันว่าเด็กนี่ทำทำผิดนะครับนะ
ตอนนี้คือผู้ปกครองของเด็กแล้วก็เด็กเนี่ยยอมรับแล้วเพราะว่ามีหลักฐานในวันที่ผอเรียก
เมษายนเขาก็ยอมรับว่าเขาทำผิด
ไปรังแก่น้อง เพราะฉะนั้นบทลงโทษ ครับ
ก็คือเอาคะแนนเอามาเป็นตัว
สะสมมาแล้วก็ตัดคะแนนตัวนี้คะแนนเด็กทั้งทั้งสามคนเนี่ยหมดหมดแล้วเราก็จึงต้องมีการประประเมิน ให้ย้ายสถานสถานศึกษา ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนะอ่าโรงเรียนเนี่ยมีความมีคะแนนความประพฤติอยู่หนึ่งร้อยคะแนน เด็กสามคนเนี้ย ที่ไปทำร้ายน้องเขาเนี่ย ไม่มีคะแนนเหลือแล้วเหรอก่อนหน้านี้ร้อยคะแนนมันถูกตัดไปหมดแล้วเหรอ ครับ ครับ ไม่ไม่ไม่รวมรวมรวมรวมรวมทั้งอันนี้ด้วยครับรวมรวมทั้ง อ๋อ
ไอไอไอเหตุการณ์เนี้ยผอตัดกี่คะแนนเหตุการณ์เนี้ย เอ่อมันมันมันมีเป็น ระเบียบอยู่อยู่อยู่ฮะแต่แต่แต่ครั้นี้ที่ผมขอขอขอขอเอ่อ สรุปว่าทั้งทั้งทั้งทั้งสามคนเนี่ยคะแนนที่ความประพฤติเนี่ยมันไม่มีแล้วนะครับ นะก็ เราจึง เอา เอาเป็นว่า เด็กสามคนเนี้ยเคยมีเคสอย่างอื่นเคยถูกตัดมาก่อนแล้วพอมันมีเคสนี้ด้วยก็ถูกตัดอีกก็เลยเป็นว่าคะแนนความประพฤติของนักเรียนทั้งสามคนนี้ ร้อยคะแนนเหลือศูนย์แล้ว ครับผมครับ

สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยปากปากน้ำเขาทำกีฬาฮอกกี้อยู่ถ้าท่านไปผมผมก็จะไปไปฝากให้
ท่านผอไม่เป็นไรเอาเป็นว่าผอบอกว่าถ้าเด็กอยาก
อยากย้ายไม่อยากอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะฝากฝังไปหาที่เรียนที่
อื่นให้แต่ทีนี้เอาละเด็กนักเรียนสามคนเนี่ยผอบอกให้ออกตอนนี้มีผลคือให้ออก
เลยใช่ไหมฮะเรียบร้อยแล้ว ครับผมครับก็คือไม่ทั้งทั้งทั้งสองสองคนที่ที่ที่มาเนี่ยผมให้เขียนใบใบใบใบลาออกแล้ว อ่าอีกอีกอีกคนหนึ่งผู้ปกครองมาท่านท่านก็ รับทราบแล้วผมบอกว่าเดี๋ยวเปิดเนี่ยก็จะเชิญมาแล้วก็จะให้มาเซ็น ใบลาออกแล้วก็จำหน่ายออกออกออกไป ครับผม และอีกคนหนึ่งอะฮะ อ่า อ่า แล้วแล้วผู้ปกครองของเด็กทั้งสามคนที่ก่อเหตุเนี่ยเขาจะรับผิดชอบเยียวยา
กับทางน้องที่เขาถูกกระทำไหมฮะ วันนั้นผมถามผู้ปกครองทั้งทั้งคุยกันทั้งทั้งสองฝ่ายเนี่ยคุณคุณแม่น้องที่ถูกกระทำเนี่ยก็บอกว่าเห็นน้องเนี่ยยังอายุยังน้อยหนึ่งอยากให้กลับตัว
ครับผมผมผมบอกเอาตรงตรงจะเอาเอายังไงต่อผมผมผมยังยังถามนะแต่ในส่วนที่ของโรงโรงเรียนเนี่ยก็สามารถจะทำได้เฉพาะตัดตัดคะแนนตัดตัดคะแนนแล้วก็จำหน่ายออก

อะไรเนี่ยก็คือคุณแม่ต้องไปเรียกร้องตามช่อง

เด็กก็ยังเป็นเยาวชนอยู่หนึ่งนะครับนะสองเรื่องเด็กที่เขาทำตรงนี้มาเนี่ย
พอรอแป๊บนะ ขอถามคุณแม่นิดนึงก่อนหน้านี้มีข้อเสนอมีอะไรแบบนี้ไหม

ไม่มีถามอะไรค่ะแล้วไม่มีติดต่อแม่เลยค่ะ
เคยถามไหมว่าอยากได้เงินเยียวยาชดเชยเยียวยาอะไร

แล้วคุณแม่ก็เลยบอกเห็นเขาเป็นเด็กเยาวชนไม่เคยถาม
ไม่เคยถามค่ะเพราะว่าแม่ก็ไม่รู้กฎหมายเหมือนกันค่ะแต่
แล้วเพิ่งรู้ใช่ไหมว่าเขาให้ให้ออกแล้วพวกนั้นสามคน
พอบอกว่ามีกฎระเบียบจะให้ออกแต่แม่ก็บอกว่าถ้าถ้าจะให้ออก
แม่แม่เคยไปถามโรงเรียนหลายโรงเรียนแล้วเขาไม่รับ
ถ้าเกิดพอเขาบอกว่าถ้าเกิดน้องไม่อยากเรียนที่นี่แล้ว
เดี๋ยวจะประสานหาที่เรียนใหม่ให้คุณแม่โอเคไหม
ไม่ค่ะพอดีน้องเขาอยากไปอยู่โรงเรียน

พอไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณกันเขาช่วยแล้วเดี๋ยวเขาประสานเรื่องโรงเรียนกีฬาให้
มีอะไรอยากบอกกับคุณแม่ของน้องหน่อยไหมฮะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อยู่ในโรงเรียนจริงผมก็ไม่ได้ว่าจะรู้ในความประพฤติของเด็กทุกคนนะครับนะ
พอมีข่าววันนี้ขึ้นมาผมจึงต้องมาตระหนักต่อไปในในข้างหน้าเนี่ย
มีความเข้มงวดแล้วก็มีการต้องแจ้งเด็กเรื่องของการออกสื่อ
แล้วพอไม่เคยไม่เคยไปดูเลยเหรอฮะโอ้โหห้องน้ำห้องท่าอะไรมันสกปรกอะไรขนาดนั้นห้อง

ท่านท่านครับผมขออนุญาตนิดนึงว่าในในปีปีนี้เราเราของบประมาณโรยกันเราเขียนเขียนแบบไปแล้ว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

สิ่งที่ต้องต้องดูแลเนี่ยนะผมว่าสิ่งก็คือเรื่องของการทำความสะอาด
นะมันงบประมาณอะไรก็แล้วแต่ท่านท่านเอางบอะไรก็ได้ไปซื้อฝอยขัดกำแพงอะอะ
คุณแม่มีอะไรถามผอสุดท้ายหน่อยไหม

ถ้าครูมีเวรประจำหอทำไมไม่ตรวจเช็คเด็ก
เด็กเด็กทุกอาทิตย์แบบนี้ค่ะ
ท่านผอเวรครูเวรครูประจำหอก็มีไม่เคยดูแลความเป็นอยู่ของเด็กเลยเหรอ

เปล่า ขอขออนุญาตนิดนึงนะครับว่าเพราะว่าเราเนี่ยจะ
ลงมารวมแล้วก็จะนับเด็กว่าเด็กไปแข่ง

ไปดูแลเรื่องของพฤติกรรมของเด็ก
แล้วก็เรื่องของสภาพเป็นอยู่ความแวดล้อมของเด็กให้ด้วยก็แล้วกันนะฮะ
เรื่องคำถามที่แม่ติดใจนะคุยกับผมเรื่องหนึ่งครับ เดี๋ยวคุณกันผมขออนุญาต
เดี๋ยวผมเวลาจะหมดเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้า

แล้วก็เรื่องนี้ต้องตามแจ้งความคืบหน้าให้แม่ของเด็กเขาตลอดนะครับท่านผอ.
ครับ ขอบพระคุณจริงๆครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับครับผมครับครับผม

ครู่เดียวครับทุกผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเดี๋ยวสรุปปิดท้ายกัน

ท่านผู้ชมครับผมต้องขออภัยท่านผู้ชมล่วงหน้าจริง

สรุปสุดท้ายถ้าฟังจากผอเขาบอกเด็กสามคน

แม่ก็อยากให้เขาถูกลงโทษแล้วก็ อยากให้มาชดเชยเงินเยียวยารักษาน้องค่ะเพราะว่าอาการน้องหนักอยู่

แต่ว่าเรื่องชดเชยเยียวยารักษาพยาบาลน้องทั้งร่างกายและจิตใจเนี่ยต้องผู้ปกครองของเด็กสามคนต้องมาดำเนินการด้วย

ทนายโรสอย่างนี้ผู้ปกครองของเด็กเขายังต้องรับผิดชอบใช่ไหม
เขาบอกเขาเขาจะขอเอาเรื่องต่อได้ไหมฮะ
ได้ค่ะก็กรณีเนี้ยค่ะรุ่นพี่ทั้งหมดที่ทำร้ายน้องเนี่ยค่ะ
ทำร้ายต่างนานาทำให้ได้รับอันตรายทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจนะคะ
การที่จับน้องเนี่ยไปขังในห้องน้ำไปขังในห้องเนี่ยค่ะ
กักขังนวงเหนียวให้ปราศจากร่างกายเสรีภาพก็มีความผิดเช่นกันค่ะ
แล้วโดยเฉพาะอันนี้โอ้ทนายรู้สึกเศร้ามาก
ถ่ายน้องแก้ผ้าแล้วอัดคลิปเอาไว้ทำคลิปข่มขู่ต่างเนี่ยค่ะ
ให้น้องเนี่ยทำอะไรหรือไม่ทำอะไร ให้น้องเนี่ยเกิดความกลัวนะคะ
อันนี้ทำให้น้องรู้สึกแย่จนมีปัญหาในทุกวันนี้
จนต้องไปหาหมอรักษาร่างกายแล้วก็จิตใจ
ซึ่งตรงนี้คุณแม่จะขอดำเนินคดีอาญาด้วยใช่ไหมฮะ

ผู้ปกครองของน้องที่ไปรังแก่เขาเนี่ย

ย้ายโรงเรียนของลูกลูกจะย้ายโรงเรียนนะ
ใช่ค่ะน้อง ซึ่งเดี๋ยวคุณกันจะดูแลให้ใช่ไหมฮะ
ตอนนี้นะครับต้องขอขอบคุณท่าน รัฐมนตรีนะครับ

ตอนนี้นะครับเยียวยาน้องจะหาโรงเรียนใหม่ทดแทนให้
จะมีชุดคุ้มครองพยานด้วย แล้วก็มีท่านปลัดและนายอำเภอในท้องที่อืม
มาช่วยทุกคนมาหมดแล้วครับท่านผู้ท่านผอแก้ไขน้ำเปรี้ยวให้ได้นะครับท่าน
ที่บอกเมื่อกี้ใช่ไหม น้ำมัน น้ำน้ำมันสนิม ใช่ ท่าน
เออน้ำเปรี้ยวท่านก่อนที่ท่านจะห่วงเรื่องงบประมาณ
ผมอยากให้ท่านห่วงเรื่องความสะอาดในห้องน้ำด้วยนะครับ อ่า
แล้วไปดูแลรุ่นพี่อย่าให้รังแกรุ่นน้องอย่าให้ใครรังแกกันด้วยในโรงเรียนนะ ใช่คือเรื่อง
เรื่องมันเกิดในโรงเรียนนะครับพี่มันจะปฏิเสธความรับผิดชอบจากทางโรงเรียน
มันเป็นไปไม่ได้ท่านดูวันนี้ดูให้เป็นตัวอย่างแล้วอย่าให้เกิดขึ้นอีก
อย่าให้ต้องมีสื่อมวลชนมีคนมากระทุ้งแล้วค่อยเรื่องค่อยเดินค่อยทำงาน
วันนี้ เป็นไงทุกอย่างทำน้องได้โรงเรียนใหม่ท่านทำอะไรกันมาก่อนหน้านี้สิบกว่าวันนะครับอะ
ก่อนหน้านี้เป็นไงไม่ได้ออกท่านมาบอกว่าวันนี้เออออกแล้วเออมันก็แปลกใจดีเหมือนกันนะ
สบายใจขึ้นบ้างไหมในระดับหนึ่ง เดี๋ยวยังไงตามเรื่องกันต่อนะฮะวันนี้ขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับ ระดับหนึ่งดีดีขึ้นมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณคุณแม่ครับขอบคุณ ทนายโรสนะครับทุกผู้ชมครับหมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับพบกันใหม่จันทร์หน้าบ่ายสามครึ่งครับ ขอบคุณ
สวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง